ส่วนใครอยากจะไปทำบุญในงานบวชก็ไม่ว่ากัน
เวลามีงานบวชงานบุญพวกเราก็จะต้องไปแห่หน้านงหน้า
แต่อีกหนึ่งวิถีเป็นคติความเชื่อก็คือการโปรยทาน

เดี๋ยวนี้เหรียญโปรยทานนี่ออกแบบมาเก๋ไก่มากนะ
เป็นรูปการ์ตูนบ้างเอ่ยเป็นรูปดอกไม้บ้างเอ่ย
แต่ยุคนี้สมัยนี้มันมีความแปลกและเก๋ไก่และมีสีสันเยอะกว่านั้นคุณผู้ชม
จะมีอะไรบ้างเรารวบรวมมาแล้วไปชมกันเลยจ้า
ตลอดข่าววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของอาชีพ

อาชีพดีที่เกิดจากประเพณีที่ดีงาม

ได้มีการพัฒนาและเปลี่ยนแปลง
ให้กลายเป็นธุรกิจทางวัฒนธรรม
ที่มีการทำกันจนกลายเป็นอาชีพ

โดยที่สามารถทำได้ที่บ้าน

เนื่องจากใช้เวลาและพื้นที่ต่อการทำ

และมีช่องทางในการซื้อขาย

วิธีการพับรูปแบบต่าง

และยังสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น

เริ่มกันที่สายศาสนาเต็มเปี่ยม

เหรียญโปรยทานสไตล์อัฐบริขาร
หรือเครื่องใช้สอยของพระพิสุกนั่นเอง

ผ้าไตรจีวรปินโต

เราก็มีมาฝากเหมือนกัน
ขนมไทยเราก็จัดขนมตาลวิ้งวับ
ขนมตะโก้สุดน่ารักมาให้

ไปต่อกันที่สายผลไม้กันบ้าง

สตรอเบอรี่ ส้ม
มังคุด แก้วมังกร

เหรียญโปรยทานเขาก็มีมาเหมือนกัน

แมวมารี โดราเอมอน
และเจ้าเป็ดคู่แสนน่ารัก
ความน่ารักของเหรียญโปรยทานในยุคนี้
ไม่ได้มีแค่นี้นะคะคุณผู้ชม

น่ารักและน่าใช้มาก
ไม่ว่าจะเป็นลอตเตอรี่

ชานมไข่มุก กาแฟ

ยังสร้างรายได้ให้กับผู้ที่ทำได้อย่างดีอีกด้วย
ว่ากันว่าบางร้านรับผลิตต่อเดือน
หกหมื่น ชิ้นเลยทีเดียว
เป็นสีสันของงานบวชจริงเดี๋ยวนี้ไปแล้วก็จะเอ๊ะเจ้าภาพจะมีเหรียญ

ไอเดียแบบนี้ใครมีฝีมือก็ไปพัฒนาต่อยอดได้นะ

อันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีที่รวบรวมมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ